มาต่อกันอีกเหตุหนึ่งเป็นนุ่มวัยสี่สิบห้าปี
คนนี้เขาเคยตกบ่อร้างขณะไปยิงนก
แล้วเลยไปโดนงูเห่าที่อยู่ในบ่อกัด
ช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็พาไปฉีดเซรุมแล้วป้องกันพิษงูเห่า
แต่คือไปฉีดเซรุมครั้งเดียวแล้วคงนึกว่าไม่เป็นไรแล้วค่ะ
หมอนัดยังไงก็ไม่ยอมไปซ้ำอะค่ะ
ปรากฏว่าล่าสุดเมื่อวานนี้นายจ้างไปพบเสียชีวิตอยู่ในห้องพักเลยนะคะ

ผู้ที่ถูกงูเห่ากัดและเสียชีวิตรายนี้คือนายธนกรอุดละศรีอายุ สี่สิบห้า ปี
เป็นลูกจ้างทำเหล็กดัดประตูหน้าต่างและรั้วบ้าน
เสียชีวิตอยู่ภายในห้องพักหลังร้านทำเหล็กดัดประตูหน้าต่าง
ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงที่จังหวัดระยองค่ะ
นายไพโรธยาดีซึ่งเป็นเจ้าของร้านทำเหล็กดัดประตูหน้าต่างเนี่ย
เขาบอกว่าช่วงประมาณสามทุ่มของวันพฤหัสบดี
เห็นนายธนกรนั่งทาสีเหล็กดัดอยู่หน้าห้องพักแล้วก็กินเบียร์ไปหนึ่งขวดและเข้านอน
พอช่วงบ่ายสี่โมงวานนี้ไม่เห็นนายธนกรก็เลยไปดูที่ห้องพัก
ประตูปิดล็อกอยู่นะคะพอปีนไปดูเท่านั้นแหละ
เห็นนายธนกรนอนหงายเลือดไหลออกทางจมูก
พังประตูเข้าไปก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะสภาพศพ
นายไพโรธเล่าต่อว่าช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาที่ผ่านมานี้เอง
แล้วก็ตกลงไปในบ่อน้ำร้างลึกประมาณสี่เมตร
ทำให้ถูกงูเห่าที่อยู่ในบ่อกัดเข้าที่คอเลยนะ
ก็พาไปหาหมอฉีดเซรุ่มแล้วหมอเขาก็นัดให้นายธนกรไปพบ

แต่นายธนกรไม่ไปอีกเลยค่ะแผลที่ถูกงูกัดเนี่ย

เขาใช้มีดโกนไปกรีดเอง
แล้วก็บีบเอาเลือดเอาน้ำหนองออกเอง
ก็เลยไม่แน่ใจว่าพิษงูเห่ามันยังค้างอยู่ในร่างกายในธนกรหรือไม่
เพราะนายธนากรไม่มีโรคประจำตัวอื่นเลยนะคะ
ทางตำรวจได้ให้กู้ภัยปลวกแดงนำศพนายธนกร
ส่งศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จังหวัดนครนายกเพื่อจะผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป
นี่นะโดนงูเห่าหรืองูพิษกัดเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะถ้าหากว่าหมอให้ทำการรักษาอย่างไรบ้าง
ก็ไปเถอะตามคำแนะนำของหมอดีกว่า
คือนัดกี่ทีนัดกี่ครั้งก็ต้องไปให้ครบ
จนหมอบอกว่าโอเคเรียบร้อยครบถ้วนแล้ว
ฉีดเซรุ่มหมดแล้วไม่ต้องมาแล้วเนี่ยเราถึงค่อยไม่มานะคะ ค่ะ